ปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะมีรถคันหนึ่งขับผ่านจุดบริการประชาชนหลังจากนั้น
คนขับรถถูกกระสุนปืนยิงเข้าใส่แล้วก็ไม่ทราบว่าใครยิงเสียชีวิตคาที่
แฟนสาวที่ไปด้วยก็อยู่ในเหตุการณ์ล่าสุดก็มีการเตรียมนำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นคนยิงนี่แหละครับยิงผิดตัวนะครับไปที่เชียงบรายแถลงข่าว
ขณะที่ญาติก็มีการไปแห่โรงศพด้วยเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ความคืบหน้าคดีของนายสอนชัยสถิตรักดำรงอายุ สามสิบห้า ปี
อันนี้คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอขับรถผ่านจุดนี้ไปคุณผู้ชมเนี่ยฮะแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
หลังจากนั้นรถเอียงเข้าไปแล้วก็ชนกับกำแพง
และคนขับก็เสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สองมกราคมครับ
ขณะขับรถออกจากที่บ้านห้วยน้ำขุนพร้อมกับนางสาวสิริรัตน์ แย่เปียง

ก็ขับรถตั้งใจมุ่งหน้าไปที่เชียงใหม่
เมื่อผ่านจุดตรวจจุดบริการชุมชนนี่แหละบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้าน
แม่ตำหมู่สี่ตำบลท่าเกาะอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงบราย
มีกระสุนปืนทะลุกระจกยิงมาจากข้างหลังครับ
แล้วก็ทะลุเบาะนั่งพนักพิงศีรษะเข้าไปที่ท้ายถอยของคนขับหนึ่งนัด

แล้วรถเนี่ยก็เสียหลักไปชนกำแพงวัดแล้วก็พลิกคว่ำไปครับ
ล่าสุดพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเผยว่า
และสอบปากคำเจ้าหน้าที่ประสานด่านชุมชนดังกล่าว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
พร้อมยอมรับว่ามีการยิงปืนจริง
โดยจะทำการตรวจสอบอาวุธปืนในส่วนของผู้ครอบครองเพื่อหามือยิงต่อไป
ทางนี้ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าหลังจากมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ด่านตรวจ
ประกอบไปด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครตำรวจบ้าน
รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านจิตอาสา
ที่มีอยู่สักประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า คนในขณะนั้น
พบว่าสองคนในกลุ่มนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและยอมรับว่าได้ยิงปืน
เขาบอกว่าเขายิงปืนขึ้นฟ้านะยิงปืนขึ้นฟ้าจริง
โดยเจ้าหน้าที่จะนำปืนของกลางไปตรวจสอบว่าเป็นกระบอกเดียวกันกับที่ยิงนายสอนชัยจนเสียชีวิตหรือไม่
รวมทั้งจะตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นคราบเขม่าวดินปืนที่มือเป็นต้น
โดยคาดว่าจะนำตัวผู้ต้องหาไปแถลงถึงสาเหตุของการยิงในวันนี้ครับ
ทางด้านนางสาวสิริรัตน์แฟนสาวของผู้เสียชีวิตก็มีการนำศพของนายสอนชัย
ใส่รถแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมออกจากโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์
ซึ่งเป็นสถานที่ชันสูตรพลิกศพไปที่หน้าอาคารสพแม่สวย
ยังคงยืนยันจะไม่มีการชาปนากิจศพนะครับ
กว่าที่จะหาผู้ที่กระทำความผิดได้ก็เป็นการออกมาเรียกร้องความยุติธรรม
เพราะว่าเธอเองบอกว่าวันนั้นเนี่ยพอรถคว่ำไปคนที่อยู่ที่ด่านเนี่ยมารุมรถคันนี้
แล้วบอกให้เธอนั่งลงกับพื้นไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย
บอกว่าแฟนเธอถูกยิงคนที่เข้าไปก็ไม่ยอมเข้าไปช่วย
และไม่เชื่อว่าแฟนถูกยิงสุดท้ายแฟนก็เสียชีวิตคาที่
และก็ไม่มีการเข้าไปสอบถามใด
แฟนเธอบอกว่าระหว่างที่ขับไปผ่านด่านเนี่ยไม่มีการเรียกตรวจ
ก็เลยขับผ่านไปแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด
ก็เป็นเหตุทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิตขึ้นมานะฮะ